ท่านผู้ชมครับมีแฟนการเมืองถามว่า
ทำไมการเลือกหัวหน้าพักหรือการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
จึงได้รับการขานรับจากสื่อให้ความสำคัญกันมาก
คำตอบก็เพราะว่า อนาคตอันใกล้หลังการเลือกตั้ง
ประชาธิปัตย์ถูกมองว่าจะเป็นตัวแปรทางการเมือง
พักที่อยู่ในสถานะตัวแปลทางการเมืองเนี่ย
ท่าทีบทบาทหัวหน้าพัก จะมีความสำคัญมาก
ว่าจะนำพาพักเดินไปในทางไหน
ในอดีต พักที่เป็นตัวแปรทางการเมือง

ผมจำได้ว่าในช่วงที่พลเอกเปรมติลสุรานนท์ เป็นนายกรัฐมนตรี

ครั้งหนึ่งในการปรับคอรมอรัฐบาล
จำเป็นจะต้องเก็บเสียงทุกเสียงไว้ให้มากที่สุด
พักการเมืองเล็กพักหนึ่งที่มีคุณอุทัยพิมพ์ใจชนเป็นหัวหน้า
มีคุณอนันต์ฉายแสงมีคุณบุญเกิดหิรันคำ
มีสอสอสามคนเท่านั้น ได้รับการทาบทามไปร่วมรัฐบาลด้วย
แล้วสามคนในพักนี้ มีตำแหน่งสำคัญหมดเลยครับ
คุณอุทัยนั่นเป็นประธานสภา คุณอนันต์ฉายแสงเป็นรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
คุณบุญเกิดฮีลันคำ ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขานุการรัฐมนตรีหรือเป็นที่ปรึกษา
แต่แปลว่าสามคนนี้มีตำแหน่งหมด
ผมจำได้ว่าตอนนั้นหาข่าวอยู่
แล้วก็ไปรู้เรื่องว่าเขาตัดสินใจที่จะเอาพักนี้เข้าไปร่วม
ผมจำได้ว่ายังยกหูคุยกับคุณอนันต์ฉายแสงบอกพี่
เตรียมตัวเป็นรัฐมนตรีได้
ฉะนั้นจะเห็นว่าแค่สามเสียงเท่านั้นยังมีความหมาย
เพราะเป็นพักตัวแปรทางการเมือง
การเมืองหลังเลือกตั้งคราวนี้ก็ถูกมองว่า
ซีกไหนฝากไหน จะตั้งรัฐบาลถ้าจะให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
ถ้าไม่มีประชาธิปัตย์ร่วมด้วยเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากไม่ได้
เพราะสถานะของประชาธิปัตย์ถูกมองว่า
จะเป็นพักที่ได้คะแนนอันดับสอง
ความสำคัญในการเลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์

และได้รับการสนใจจากสื่อมาก
ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า
การเลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์จะจบลงยังไง
มันจบสองแบบเท่านั้นล่ะ
หัวหน้าพักเสร็จแล้วจับมือผนึกกำลังกันทำงานต่อ
กับหลังจากเลือกเสร็จแล้ว
มีความแตกแรกแตกแยกแตกร้าว
แล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นในพักประชาธิปัตย์

หลังจากเลือกตั้งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์แล้ว

ประชาธิปัตย์ผ่านการแย่งชิง

มีคุณวีระเป็นแก่นำ

ไม่ให้ไปเป็นรัฐมนตรี

แข่งกับคุณพิชัยรัฐกุล

ก็เดินออกจากพักประชาธิปัตย์

เพราะว่าในการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย

ลงแข่งขันเอ้าก็ไปตั้งพักใหม่

แตกตัวของพักประชาธิปัตย์

การเลือกหัวหน้าพัก

แยกออกไปตั้งพักปฏิวัติ

คุณประจวบชัยสาร

คุณประจวบเสนอคุณมารุธบุญนาค

ยังผนึกกำลังกันสู้ต่อ

คุณบัญญัติบรรทัศน์แข่งกับคุณอภิษฎ

คุณอภิษฎก็กลับมาใหม่
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาก็

จึงถูกจับตามองว่า

เป็นตัวผลักดันคนสำคัญ

ลำพังแต่คุณถาวรเสนเนียม
มันจะมีปัญหาอะไรมากไหม
เพราะคนก็คิดไปว่า

จะมีคุณสุเทพเทือกสุบันไหม

แต่คุณสุเทพก็ปฏิเสธว่า

ไม่เกี่ยวไม่ได้อยู่เบื้องหลัง

มันเกิดปรากฏการณ์ว่า

เนี่ยเขาพูดความจริงกันไม่ได้

หัวหน้าพักอุตมะสวนายน

ไม่เกี่ยวกับใครในคอสช พรรคพลังประชารัฐไม่ใช่
ที่จะเป็นฐานให้คนในขอสช.

ผลเอกประยุทธ์
มาเป็นนายกรัฐมนตรี

พักนี้จะเสนอคุณอุตมะ

ประชาชนไม่รู้อะไรเลยเชียวหรือ

เหมือนกับเครือข่ายของพักเพื่อไทย

ในกรณีที่จะถูกยุบพัก

เพราะความจริงพูดไม่ได้

ทำไมนักการเมืองดูถูกว่า